แชร์กันเป็นภาพคลิปที่เขาอ้างว่า
ตำรวจมาเรียกจับแล้วก็บอกว่ายัดยาเสพติดให้เขา
อันนี้อยากรู้มากคนถามมาเยอะมากเลยเมื่อวาน

สรุปทางตำรวจภูธรภาคเก้านะคะ
เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในคลิปเนี่ย
เป็นตำรวจจริงแต่ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
ไม่ได้ถูกไม่ได้ยัดยาที่ถูกกล่าวอ้างแต่อย่างใดค่ะ
คือเขาเป็นตำรวจจริงแต่ว่าตำรวจเขาบอกว่าเขาเห็นรถเนี่ยมันลักษณะมีพิรุษ
คือเป็นรถเก่าแต่ทำไมยังทะเบียนป้ายแดง
ตำรวจก็ขอตรวจแต่ว่าคนขับรถเนี่ยก็บอกว่า
งั้นขอตรวจตำรวจคืนได้ไหมล่ะขอดูบัตรตำรวจด้วยอะไรแบบนี้
แล้วก็จะมีช่วงชุนละมุนเกิดขึ้น
ใช่นะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์
ริมถนนสายเพชรเกษมช่วงหาดใหญ่พัทธลุง
เทศบาลตำบลแม่ครีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ก็โพสต์ในโซเชียลนี่แหละค่ะว่าเอ๊ะตำรวจยัดยาหรือเปล่า
แล้วก็เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีสาคอนทองมุณี
รักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ก็บอกว่าตรวจสอบข้อที่จริงเบื้องต้นแล้ว
บอกว่าตำรวจในคลิปเนี่ยสังกัดชุดสืบสวนสอบสวน
ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์

รถเก่าทำไมป้ายแดงอยู่ก็เลยขอตรวจค้นนะคะ

พบว่าผู้โพสต์คลิปนี้คือนายนบพลผลบุญ
ชาวจังหวัดสงขลา มีประวัติ
เคยถูกจับกลุ่มในคดีเกี่ยวกับยาเสพติดปี สองพันห้า
ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
หลังจากตรวจ ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย
คนที่โพสต์ในคลิปเนี่ยชื่อนาย นพลผลบุญ
บ้านอยู่ ที่หาดใหญ่ตำบลเขาหงส์อำเภอหาดใหญ่นะครับ
ซึ่งผมให้ลูกน้องตรวจสอบประวัติแล้ว

เขาเคยถูกจับกุมในคดียาเสพติดนะครับ
ขับรถและเสพที่จังหวัดพัทลุง นะครับ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า
ศาลพิพากษาจำคุกแปดเดือนปรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ก็ให้ตำรวจเราเนี่ย ตามไปที่บ้านยังยัง
ยังไม่พบตัวในขณะนี้เพื่อนำมา ตรวจสอบ

ยังไงก็ตามนะคะ หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
ก็มีอีกหนึ่งข่าวเนี่ยออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก บอกว่า
มีการสั่งย้ายตำรวจนายนี้แล้ว
พลตำรวจตรีสาครยืนยันค่ะว่า
ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะคะ
พร้อมอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะให้ตำรวจนายนี้เนี่ย
ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อสังคมหรือเปล่า
เนื่องจากการโพสต์คลิปโดยที่ไม่เป็นความจริง
สร้างความเสื่อมเสียให้กับตำรวจเป็นอย่างมาก
หลาย ๆ ครั้งนะเรื่องแย่ ๆ เรื่องด้านลบ
ถูกแชร์ออกไปแล้วแล้วมาตรวจสอบทีหลังว่า

คนก็ไม่ได้มาตามตอนหลังว่าจริงหรือเปล่า
แล้วก็ภาพลักษณ์แย่ๆติด ไปแล้วเขาเชื่อไปแล้ว ใช่

ไม่ใช่ข่าวนี้ก็ไม่ใช่เด้งแล้วจ้าเนี่ยไม่เด้งค่ะ

ต้องเช็คก่อนแชร์จริงเพราะโลกสมัยนี้มันไปไวเหลือเกิน
ใช่แล้วก็นะเต็มที่กันนะคะ